คดีครูเอกครูสอนคอมพิวเตอร์โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดระนอง
เพราะว่ามีนักเรียนออกมาเปิดเผยว่าถูกครูทำอนาจารย์
ชวนให้มีเพศสัมพันธ์เพื่อที่จะแลกเกรด
ถ่ายภาพลามกอนาจารย์แล้วก็เก็บเอาไว้ในมือถือ

เมื่อวานนี้เล่าไปแล้วว่าถูกออกหมายจับเรียบร้อย
ควบคุมตัวเรียบร้อยแล้วก็นำตัวไปสอบปากคำ
ผู้ชายคนเสื้อสีเหลืองเนี่ยนะคะก็คือครูเอกนะคะ
วันนี้สิ่งที่ต้องตามต่อก็คือ
เจ้าหน้าที่เขาประชุมหารือเกี่ยวกับคดีนี้

ว่าจะมีการแจ้งข้อหาอะไรอื่นเพิ่มเติมด้วยหรือเปล่า
คุณพัชรวรินพัชรปภานันทีมข่าวของเราเป็นผู้ที่เกาะติดคดีนี้มาตลอดนะคะ
วันนี้ตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดประชุมกัน
ติดตามความคืบหน้าคดีหาหลักฐานเพิ่มเติม
เพื่อจะเชื่อมโยงว่าครูเอกผิดข้อหาอื่นด้วยไหมนอกจากพ

คอมพิวเตอร์ เพราะเมื่อวานที่เล่าไปคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะ ครับ
ว่าเขาก็ต้องดูว่าเอ๊ะไอ้คลิปภาพเด็กลามกอนาจารย์
ที่ครูเอกถ่ายเก็บเอาไว้ในมือถือ
จะเอาไปขายต่อให้กับเว็บลามกอนาจารย์อะไรหรือเปล่า
ถ้ามันเป็นอย่างนั้นมันจะเข้าข่ายค้ามนุษย์

ทีนี้เจ้าหน้าที่บอกว่าจัดกำลังเจ้าหน้าที่เป็นสองชุดนะคะ
แรกนำกำลังไปตรวจค้นหาหลักฐานอื่นเพิ่มเติม
ในบ้านเช่าที่เป็นทาวน์เฮาส์สองชั้นของครูเอก
ในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดระนอง
อีกชุดไปตรวจค้นหาหลักฐานเพิ่มเติม
ที่บ้านพ่อกับแม่ของครูเอกอยู่ในพื้นที่ตำบลบางแก้วอำเภอละอุ่น
จังหวัดระนอง รองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปดบอกว่า
คดีนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนเพราะว่าผู้เสียหายก็เป็นเด็กนักเรียนนะคะ
มันก็จะต้องรัดกลุ่มในการตรวจสอบและสืบสวนหาข้อเท็จจริง
เบื้องต้นเนี่ยค่ะผู้ต้องหารับสารภาพแค่เผยแพร่ภาพลามกอนาจาร อืม
ข้อหาอื่นไม่ยอมรับเลยนะปฏิเสธหมด
แต่เนี่ยตำรวจเลยบอกว่าสำคัญตรงที่ต้องหาหลักฐานเพิ่มไงคะ
จากสองจุดที่จะไปตรวจค้นนี่แหละเพื่อที่จะสามารถแจ้งข้อหาอื่นๆครูเอกเพิ่มเติมได้
ผู้ต้องหาก็รับในส่วนที่ที่ได้มีการกระทำลงไปนะครับก็คือ ในเรื่องที่
พรบคอมพิวเตอร์นะครับส่วนรายละเอียดอื่นๆเกี่ยวกับการทำความผิดถอดเด็กเนี่ยนะครับ
เราก็ต้อง ต้องสอบสืบสวนขยายผลรวบรวมพยานหลักฐานจากการตรวจค้นในวันนี้
ไอ้คดีค้ามนุษย์มันยังไม่ชัด หลักฐานมันยังไม่ชัดตำรวจบอกแบบนี้
คือถ้าเขารับสารภาพแค่เรื่องเผยแพร่ภาพลามกอนาจารย์
มันก็จะผิดแค่พรบคอมพิวเตอร์แล้วโทษมันเบาอะคุณภาคภูมิ
ก็ไม่ยากฮะก็ต้องถามเขาว่าเอาแล้วไอ้ภาพที่คุณเอามาเผยแพร่เนี่ย
คุณไปได้มายังไง คุณไปได้มาจากไหน
แต่อันนี้ไม่นับรวมข้อหาแบบอนาจารย์เด็กอะไรแบบนี้นะ
มันมีข้อหาอื่นอื่นแน่นอนนะคะแต่เรื่องค้ามนุษย์เนี่ย
ตำรวจบอกมันสำคัญไง อืม ทีนี้ค่ะเมื่อช่วงสาย อ่า
ชุดสืบสวนเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานไปตรวจสอบที่บ้านทาวน์เฮาส์สองชั้น
ครูเอกเช่าอยู่เป็นสิบปีค่ะ ก่อนตรวจค้นเจ้าหน้าที่อ่านหมายสารต่อหน้าแม่นะคะ
แล้วก็เข้าตรวจค้นบ้าน แม่ของครูเอกขอไม่ให้ข้อมูลอะไรกับนักข่าว
ทีมข่าวไปคุยกับเพื่อนบ้านที่อยู่บ้านใกล้กัน
เขาบอกว่าเมื่อวันอาทิตย์ช่วงค่ำญาติของครูเอกเอารถกระบะมาขนของในบ้านแบบเยอะมากเลย
ไปหมดแล้วก็ไม่ได้ถามอะไรอะก็เห็นแค่ว่าเขามาขนของ
คือก่อนหน้านี้เคยสังเกตเห็นเด็กนักเรียนชายหญิงมาเรียนพิเศษที่บ้านครูเอกเยอะอยู่เหมือนกัน
คาดว่าน่าจะเป็นการสอนคณิตศาสตร์
ช่วงสี่ห้าทุ่มเคยเห็นนักเรียนบางคนยังอยู่บ้านครูเอกอยู่เลยอะ
สี่ห้าทุ่มแล้วนะเพื่อนบ้านบอกว่าก็ไม่ได้สนใจอะไร
เพราะก็เคยเห็นว่ามีการจัดปาร์ตี้วันกงวันเกิด
ก็คิดว่าฉลองวันเกิดเหมือนกับคุณครูกับนักเรียนลูกศิษย์อะไรแบบนี้เป็นเรื่องปกติ
ตอนแรกคิดแบบนั้นพอรู้ข่าวเพื่อนบ้านบอกตกใจมาก
เพราะครูเอกเอาจริงกับเพื่อนบ้านแกก็ดีอะแกก็อัธยาศัยดีอะ
ส่วนอาม่าเจ้าของบ้านทาวน์เฮาส์สองชั้นที่ครูเอกเช่ามาสิบกว่าปีเนี่ยนะคะ
นางประกอบพรอายุเจ็ดสิบสองบอกว่าปกติครูเอกก็ดูนิสัยดีมีน้ำใจนะ
ตอนที่แม่ของครูเอกมาขนของออกก็บอกแค่ว่าจะย้ายของออกนะ

พอรู้ข่าวอาม่าบอกเสียใจมากไม่น่าทำกับเด็กแบบนี้เลย
แหมเขาน่าจะตะกิดตะขวงใจสักนิดว่าเอออย่าทำเลยนะ

ของตัวเองด้วยแล้วก็พ่อแม่ญาติพี่น้องตัวเองด้วย

เสียชื่อ ทุกอย่างครับผมบอกไม่ถูก
เพราะว่ามันทำเป็นการกระทำเกี่ยวกับเด็กและเยาวชนด้วย มันไม่สมควรไง วันนี้ตำรวจยังสอบปากคำครูเอกเพิ่มเติมนะคะก่อนจะนำตัวส่งศาลจังหวัดระนองในวันพรุ่งนี้ตำรวจคัดค้านการประกันตัวค่ะ ครับ